ไทยนั้นอาจจะถูกแซงขึ้นไปและอาจจะเสียตำแหน่งเจ้าแห่งอาเซียนนะครับ
นอกจากนี้ทีมของไทยเรานั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะแผงหลังของไทยเรา
ซึ่งเป็นนักเตะคนสำคัญมีอาการบาดเจ็บต้องพักถึงสองเดือนครับ
คนที่เจ็บก็คือคนนี้แหละครับเจ้าเอ็มสุธินันพุกหอม
โดยเจ้าตัวนั้นมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่ากำเริบครับ
ต้องเข้ารับการผ่าตัดเมื่อวานนี้
และอาการบาดเจ็บดังกล่าวนะครับเคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อสองปีก่อน
และตอนนี้ก็เกิดอาการกำเริบครับซึ่งทำให้ประกาศหลังจากชนบุรี
นั้นจะหมดสิทธิ์ช่วยทีมตลอดเล็กแรกของไทยลีก
ที่จะมีขึ้นในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ครับ
ในเดือนเมษายนล่าสุดมีการคาดการณ์ว่าทีมชาติไทยนับน่าจะเสียตำแหน่งเบอร์หนึ่งของอาเซียนให้กับฟิลิปปินส์ครับ
สาเหตุดังกล่าวนะครับเกิดจากผลงานในเดือนที่ผ่านมาทีมช้างศึกทีมชาติไทยนั้น
นั่นทำให้นอกจากนี้นะครับทีมชาติไทยนั้นก็น่าจะตกลงมา หนึ่ง อันดับจากอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบแปด มาอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อย
กับเป็นทีมที่มีอันดับต่ำที่สุดที่ผ่านเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ
อย่างไรก็ตามนะครับจะมีการประกาศผลการจัดอันดับอย่างเป็นทางการในวันที่ เจ็ด เมษายน
และจับสลากรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของฟุตบอลโลกโซนเอเชียในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้อัปเดตกันหน่อยนะครับในเรื่องนี้ล่าสุดครับ
ซึ่งก็รอเพียงแค่การตอบกลับมาจากทีมชาติโครเอ
เชียเท่านั้นโครเอเชียก็เป็นหนึ่งในยี่สิบสี่ทีมนะครับ
ซึ่งจะเริ่มแข่งขันกันในช่วงเดือนมิถุนายนนี่แหละครับเป็นช่วงกลางเดือนนะครับ